วันนี้ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงคราน
ได้แถลงสรุปตัวเลขในช่วงเจ็ดวันระวังอันตรายแล้วนะครับ
พบว่ายอดผู้เสียชีวิตลดลงจากช่วงเดียวกันของสงครานเมื่อปี หกหนึ่ง ร้อยละสิบครับ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงคราน
สปฐ สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนน ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
พบว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สามสิบ ศพ และก็ผู้บาดเจ็บ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ
เมื่อรวม เจ็ด วันตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนในช่วง เจ็ด วันระวังอันตรายการเดินทางช่วงสงกรานต์
พบว่ามีอุบัติเหตุทั้งหมด สามพันสามร้อยสามสิบแปด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สามร้อยแปดสิบหก ศพ และมีผู้บาดเจ็บ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในช่วงเทศกาลสงครานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่า
มีจำนวนผู้เสียชีวิตและยอดอุบัติเหตุทั้งหมดแล้วก็ผู้บาดเจ็บลดลงประมาณร้อยละสิบ
ขณะที่มาตรการเมาไม่ขับจับยึดรถของคอสชปีนี้สถิติเจ็ดวันที่ผ่านมา
มีผู้ทำผิดในลักษณะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุลดลงกว่าร้อยละยี่สิบ
มีผู้ทำความผิดถูกดำเนินคดี รวม สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คน และยึดรถไว้ทั้งสิ้น เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง คัน
นายสุธีมากบุญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุว่า
ภาพรวมการทำงานของเจ้าหน้าที่ถือว่าทำงานได้ดีมากสามารถลดการสูญเสียลงไปได้มาก
ทั้งที่ปีนี้มีปริมาณรถวิ่งเข้าออกกรุงเทพมหานครกว่า เจ็ด ล้านคัน

หลังจากนี้จะวางมาตรการในการเข้มงวดรณรงค์ในช่วงต่อไป

ตนาฆ่านั้นจะต้องหารือร่วมกับฝ่ายกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง
เพราะถือเป็นกฎหมายสำคัญที่อาจส่งผลต่อทิศทางยอดอุบัติเหตุในอนาคตของประเทศไทย
ความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองในช่วงนี้กำลังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
เกี่ยวกับข้อเสนอล่าสุดของของหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปนะครับ
ที่เสนอให้นำเรื่องการโหวตของสวมาใช้ในการพิจารณากฎหมายงบประมาณของประเทศไทยด้วย
เพื่อป้องกันรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำที่จะจัดตั้งที่อาจจะไม่ผ่านการโหวตในสภานะครับ
เรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าจะนำมาสู่ปัญหาความวุ่นวายในอนาคตเกี่ยวกับการเมืองไทยหรือไม่
ติดตามจากรายงานครับ คิดแผลงๆกันตลอดเวลา ถ้าทุกคนเนี่ยยึดมั่นระบบรัฐสภา เหมือนในอังกฤษ ประเทศก็เดินหน้าไปได้ แพ้เลือกตั้งก็คือแพ้เลือกตั้ง ประชาชนเลือกก็คือประชาชนเลือกประชาชนไม่เลือก
การต้องมาเป็นฝ่ายค้าน มันต้องเลิกแบ่งขั้วกันได้แล้ว
ไม่ใช่แค่ความเห็นของนายอลงกรพลบุตรเท่านั้นที่มองว่า
ข้อเสนอของนายภัยบูลนิติตะวันหัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูป
ที่หยิบยกวิธีแก้ปัญหารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำด้วยการใช้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญ
เปิดทางให้สมาชิกวุฒิสภาสามารถเข้ามาร่วมโหวตร่างพระราชบัญญัติงบประมาณได้
ไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีต่อการเมืองในอนาคต
เพราะมาตราดังกล่าวระบุไว้ชัดสามารถนำมาใช้
เฉพาะแก้ปัญหาร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปติดขัดเท่านั้น
ข้อเสนอแบบแบกแนวระบบรัฐสภายิ่งจะทำให้ประชาชนเกิดความสับสน
พร้อมขอร้องว่าไม่ควรใช้วิชามารใดๆมาทำให้ประชาธิปไตยกลับสู่วงจรอุบาทอีกครั้ง
เช่นเดียวกับนายชูศักดิ์สิรินินประธานฝ่ายกฎหมายพักเพื่อไทยที่มองว่า
พยายามอ่านรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบมาหลายรอบ
ก็ไม่คิดว่าจะมีใครไปตีความให้สวมาพิจารณากฎหมายงบประมาณได้
ลำพังเฉพาะตัวรัฐธรรมนูลเองก็มีปัญหามากพออยู่แล้ว
ไม่ควรตีความให้มันเลยเถิดจนเข้ารกเข้าพงไปกันใหญ่
อดคล้องกับมือกฎหมายของรัฐบาลอย่างนายวิศนุเครืองามที่บอกว่า
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ มีไว้เพื่อแก้ไขปัญหาเสียงไม่เพียงพอ
โหวตกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปซึ่งใช้ได้กับกฎหมายแค่บางฉบับเท่านั้น
ขณะที่ข้อเสนอให้ตั้งรัฐบาลแห่งชาติ

แต่นายพรเพชรวิชิตชนลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติมองว่า
เป็นการข้ามขั้นตอนตามปกติจนเกินไป
เพราะสถานการณ์ขณะนี้ยังไม่ถึงทางตันตามที่หลายฝ่ายกังวล
หากทุกคนจะลดการโชว์ภูมิหยุดวิพากษ์วิจารณ์กรกต.
รวมไปถึงคาดเดาความเห็นของสารรัฐธรรมนูล
จนทำให้สังคมเกิดความสับสน ไม่มีทางตันถ้าทุกคน ปฏิบัติตามกฎหมายที่เขียนไว้นะครับมีช่องทางที่จะไปได้ นะครับอย่าไป ทำอะไร
ที่ไม่ถูกกฎหมายนะครับ
อย่าไปว่าคนที่เขาเดินไปตามช่องทางของกฎหมาย
อย่างเช่นกรกตเขายื่น ต่อสารรัฐมนูล

ก็ปล่อยให้กระบวนการมันเป็นไปตามนั้น

คุณแสดงความรู้ภูมิของคุณ

แล้วก็ไปออกเสียง ให้มายั่งเสียงกันทางโซเชียลอะไรอย่างนี้
ผมว่า มันก็จะ เกิดยุ่งวุ่นวาย

นอกจากผู้สมัครของพักด้วยกันเอง
หลังนางสาวอุไลพรไตรวงน้อย

เข้ายื่นหนังสือถึงประธานกรรมการการเลือกตั้ง

และระงับการประกาศผลเลือกตั้งสอสอของพัก
หลังพบพฤติกรรมเข้าข่ายถูกครอบงำจากบุคคลภายนอก
ซึ่งเป็นนักธุรกิจเข้ามาควบคุม
และชี้นำนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพัก
ต่างกรรมต่างวาระทั้งที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพัก
เข้าข่ายเป็นการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูล
และกฎหมายภาคการเมืองอย่างชัดเจน
ส่วนที่ประชุมกรกตมีมติให้นับคะแนนใหม่
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดนครปฐม
เนื่องจากปรากฏพยานหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
การรวมคะแนนเป็นไปอย่างไม่ถูกต้อง
โดยการนับคะแนนใหม่นั้นจะนับในสถานที่เดียวกัน
แต่นับทีละหน่วยเลือกตั้งจำนวนสองร้อยสามสิบหกหน่วย
รวมกับบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าและนอกราชอาณาจักรอีกเก้าหน่วย
นอกจากนี้กรกตยังมีมติให้เลือกตั้งใหม่
หน่วยเลือกตั้งที่เก้าเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดชุมพร
ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้
เนื่องจากปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
ผลการนับคะแนนมีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ออกเสียงลงคะแนน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน